เป็นสมาชิกของครอบครัวหนึ่งอะค่ะเขาทำแกงแคแล้วก็ตักแกงแคเนี่ยเข้าปาก
กินไปแค่คำแรก หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมคะ ค่ะ
ก็มีอาการหายใจไม่ออกสุดท้ายญาติพี่น้องเนี่ยค่ะ
ต้องพาขึ้นรถพยาบาลส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ
เพื่อช่วยชีวิต คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบ้านเลขที่สี่
หมู่เจ็ดที่บ้านปากกลายในตำบลป่าแดดอำเภอเมืองแพร่ค่ะ
นางพิมพาพรมมินอายุห้าสิบสี่ปีเขาก็ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ
นำส่งตัวไปรักษาโรงพยาบาลเร่งด่วนเลยเพราะเขาไปกินแกงแคเข้าไป
เป็นแกงแคเนื้อค่ะตักเข้าไปเพียงแค่คำเดียวค่ะ
หลังจากนั้นเกิดอาการจุกแน่นล้มลงเลยค่ะทางญาตินะคะ
โดยเฉพาะนายนิวัฒน์กาดรังศรีน้องชายที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ย
เห็นเหตุการณ์นะคะหลังเขาตั้งวงกินอาหารเย็นร่วมกันในครอบครัว
แล้วพี่สาวก็ตักแกงเข้าปากไปคำเดียวแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นแกง
แกงที่ใส่หอมแย้ หลังจากนั้นก็มีอาการมวลท้องจุกอกอะค่ะ
แล้วก็อาเจียนออกมาท้องแข็งหายใจไม่ออกสุดท้ายนะคะ
หมดสติล้มลงไป น้องชายบอกว่าพี่สาวเนี่ยเป็นคนแพ้หอมแย้
อย่างรุนแรงที่ผ่านมาก็ระมัดระวังในการกินอาหารมาตลอด
แต่เผลอไปชิมแกงเข้าไปค่ะถึงมือหมอแล้วคาดว่าคงจะปลอดภัย
อย่างไรก็ตามอาการของนางพิมพาปลอดภัยแล้วนะคะแต่ว่าแพทย์ยังคงให้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมคงสงสัยว่าหอมแย้คืออะไรเนี่ยค่ะ
ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเป็นแบบนี้แหละค่ะหอมแย้หอมแย้เป็นชื่อเรียกทางภาคเหนือนะคะ
อยู่ในตระกูลผักชีคุณดูสิคล้ายผักชีเลยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ เป็นผักที่มีกลิ่นหอมฉุน ยอดอ่อนใบต้นเนี่ยเอาไปทานได้หมดเลยค่ะ
เขานิยมปลูกเป็นผักสวนครัวในบ้านนะคะกลิ่นเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับขึ้นช่าย
เป็นผักที่สามารถกินได้แบบสดๆก็กินได้กินกับคู่น้ำพริกเนี้ยได้เหมือนกัน
นำไปปรุงอาหารก็ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าใครแพ้นี่ก็ต้องระวังกันด้วย
เดี๋ยวจะเป็นเหมือนอย่างที่ ต้องเข้าโรงพยาบาลหามส่งโรงพยาบาลกันไปนะคะ
คือหน้าตาถ้าดูด้วยตาเปล่าก็คือดูไม่ออกจริงค่ะว่าอันนี้คือหอมแย้หรือว่าผักชี
คล้ายกันมาก เหมือนกันมากจริงนะคะ